คุณผู้ชมครับที่เห็นเราจ้องมือถืออยู่อย่างนี้เนี่ยนะ
ไม่ใช่อะไรในแฟนเพจตลอดข่าวของเราที่จะมีการแจกเสื้อ
ห้าตัวห้ารางวัลในวันนี้โอ้โหคนร่วมสนุกเยอะมากจริงจริง
น้องใบตอง ใช่ใช่เดี๋ยวเช็ดก่อนโทรศัพท์มัว คุณดูจนโทรศัพท์มัวเลยเหรอ
โทรศัพท์ฉันมั่วมากเลยคือดิฉันก็เข้าไปส่องดูเมื่อตอนพักเบรกนี้
ว่าในแฟนเพจของเราเนี่ยมีใครถ่ายรูปอะไรมาบ้าง

พ่อค้าหน้าใสข้าวมันไก่อร่อยอยากได้เสื้อมั่งขอบคุณครับ
โชว์ให้กล้องดูได้ไหม โอ้ ส่งมาเยอะมากค่ะคุณ นี่ พ่อค้าข้าวมันไก่เอาลูกค้ารอแล้วค่ะ ขายข้าวมันไก่ด้วยนะคะอย่าลืม อะเดี๋ยวลุ้นนะว่าจะได้
ถ้าดูหน้าแล้วคุณจะนึกออกว่าเขาเป็นใคร
รักจริงเลย คุณแม่ครับเสื้อที่ได้ไปยังไม่พออีกเหรอ

คุณแม่ก็ใช้ความพยายามของตัวเองกัน
มีทางลงทางลัดส่งมามาร่วมกันสนุกกัน
รวมไปถึงท่านอื่นนะคะส่งกันมาเยอะมากเลย

เราก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกแบบนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับ
โอ้โห อาจารย์พอพาทินีรออยู่แล้วเดี๋ยวไปติดตามกันเลย
มาแล้วสวัสดีครับ
หมอไก่ค่ะวันนี้เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง
เราจะพูดถึงราศีที่ดวงเปรี้ยงมากเรื่องของการงาน อ่านะคะ

อันดับที่สามก็คือชาวราศีเมทุน
รู้สึกคุณอาร์มก็ราศีเมทุนเหมือนกันนะคะ

ศีสถุน แรง

ชาวราศีเมทุนมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน
ในเรื่องที่แบบว่าโอ้โหคิดว่ามันไม่น่าจะได้มันยากมาก

เขาเรียกว่าจากร้ายกลายเป็นดี
ได้ในสิ่งที่แบบเราไม่คาดคิด
แต่ว่าด้วยความที่ชาวราศีเมทุนคือดวงดีมาก
ก็เลยทำแต่งาน สร้างแต่เงิน จน
ทำงานจะเกิดอะไรขึ้น ดี จะดีไม่ดีเนี่ยสรุปแล้ว
ก็คือทำงานจนแบบว่าลืมดูแลคนรัก

จะกลายเป็นคนโสดโดยไม่รู้ตัว
ต้องระวัง น่าสงสารจังเลยคุณชนะ
ไม่เป็นไรทำงานรุ่งเดี๋ยวรักก็ตามมาเนอะ

อันดับสามผ่านไปค่ะมาดูอันดับที่สองกันบ้างหมอไก่
อันดับที่สองก็คือชาวราศีพฤกษก
ชาวราศีพฤศกเนี่ยดวงมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นในเรื่องของการงาน
หลังจากที่ต้องเจอกับอุปสรรคมาอย่างยาวนาน
เพราะปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหแบบดาวเสาเข้าไง
ก็เลยแบบว่าทำให้แบบจะทำอะไรมันก็มีปัญหาติดขัดนะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีพฤกษกในช่วงนี้
อยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานเนี่ยก็มีโอกาสสมหวัง
แต่ว่าถ้าใครที่แบบยังทำงานอยู่ที่เดิม

รับผิดชอบเยอะขึ้นใช่แต่ว่าจะมีเงินเยอะขึ้นนะ
ก็มาเนอะ ถูกต้องแล้ว ถือว่าเป็นราศีที่รุ่งอีกราศีหนึ่ง อีกหนึ่งราศีที่รุ่งที่สุดสำหรับเรื่อง
ของการงานบางทีก็ควรจะต้องระวังด้วยเหมือนกัน
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะโดยเฉพาะงานอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคำพูด นะเช่นพวกเซลล์พวกฝ่ายขาย พวกแบบว่าประชาสัมพันธ์ก็ได้อะไร ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ที่ใช้คำพูดพรุ่งนี้จะแบบประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมาย นะคะแต่ว่า ครับ อ๋อ
อย่างเนี่ยก็คือต้องหวังพึ่งตัวเองเป็นหลักและอย่าหวัง
กรกฏนี่ถ้าสมมติว่านับ๑๒ราศรีนี่อยู่อันดับที่๑๒นี่นะ
วังด้วยเหมือนกันมีราศีไหนไหมครับที่จะต้องระวัง
เรื่องของการงานในช่วงเวลานี้ กรกฎทำไมล่ะ ฮะ อ่าก็คือชาวราศีกรกฎ อ่า กรกฎนี่ถ้าสมมติว่านับสิบสองราศีนี่อยู่อันดับที่สิบสองเลยนะ อะเดือนนี้ อ่าเดือนมีนาคมกรกฎ โอ เอาเหรอสำหรับปี้ นี้เหรอคะ สำหรับช่วงนี้เดือน นี้
ใช่ค่ะก็คือการงานเนี่ยแบบมันเหมือนกับแบบอยู่ดี
มันก็มีปัญหาขึ้นมาโดยที่เราแบบไม่ได้คาดคิด
โดยมากปัญหาก็จะเกิดจากพวกแบบการใช้อารมณ์
อยู่ดีแบบว่าไปพูดอะไรนิดหน่อยควันออกหูแล้วอย่างนี้
หรือว่าบางทีอาจจะเกิดปัญหาจากคนรอบข้าง
เช่นพวกเพื่อนร่วมงานบริวารลูกน้องหรือว่าเจ้านาย
อะไรอย่างนี้อาจจะมีปัญหาได้ต้องระวัง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรระวังมากที่สุดก็คือการใช้คำพูดถูกไหม

ไม่ให้ไปสร้างความโมโหให้กับใคร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรอบข้างควรที่จะต้องระวังเอาไว้ งั้นก็เอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปทำบุญเสริมดวงกันหน่อย ไม่ว่า ครับ
จะเป็นกรกฎเองหรือว่าราศีอื่นก็ทำบุญได้ใช่ไหมหมอไก่
ค่ะ อ่าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะให้เราเนี่ยไปทำบุญในวันอาทิตย์ อ่า ดีเลยว่าง เลยนะคะอ่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะให้การงานเจริญก้าวหน้านะคะให้เราเนี่ยไปทำบุญเกี่ยว มีเคล็ดลับยังไงบ้างคะ ครับ วันอาทิตย์ โอ้ วันหยุดอยู่แล้ว ครับค่ะเออ ดี เลยค่ะ ทำยังไงบ้างคะ?
กับเรื่องของการศึกษา อ่าเช่นแบบว่าเหมือนกับพวกบริจาคหนังสือ การศึกษา อ๋อ
คนอาจจะว่างแบบว่าไปพูดพวกหนังสือเสียงก็ได้ใช่ไหม อ่านเสียงอ่านนิทานให้คนตาบอดฟัง

กับเรื่องการศึกษาใช่ไหม ค่าทงค่าเทอมได้ไหม จะเป็น แหม คุณชนะนี่ทำบุญการศึกษาเยอะนะคะสงสัย จะช่วยเหลือเด็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะว่าเนี่ยการงานช่วงนี้รู้สึกดีเหลือเกิน ก็ทำบุญบุญพาวาส
นาส่ง เอามีอะไรอีก ล้วน
เป็นเงินเป็นสิ่งของเป็นความรู้ก็ได้นะเรื่องของการศึกษาทำให้เจริญก้าวหน้า

สมมุติว่าเราอยากจะให้แบบว่ามีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์เรานะ
ให้เราไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของของหวาน

มีคนมีคนเกื้อหนุนอย่างนี้เหรอคะ?
ใช่ค่ะโอ้เม็ดขนุนนะเม็ดขนุนนะ

ให้เราเนี่ยฉลาดปัญญาดี
ให้เราไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง
ค่ะอย่างเช่นการถวายหลอดไฟก็ได้ ตะเกียง ไฟก็ได้ ใช่
หรือว่าแบบว่าบริจาคพวกไฟฉายก็ได้

ค่ะ รวมๆถ้ามีปัญหาเรื่องงานอยู่ นะคะ

ใช่ค่ะใช่จะได้เหมือนกับว่าพ้นเคาะพ้นโศกไป

เสริมดวงกันไปทุกราศีทำได้นะคะ

และทุกภาพทุกรูปที่ถ่าย
กับจอทีวีที่ร่วมสนุกกับเรานะครับ
ทางแฟนเพจเฟซบุ๊คตลอดข่าวเช้านี้ไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ
ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของตลอดข่าวเช้านี้แล้ว

วันอาทิตย์บ่ายสามถึงสี่โมงนะคะ

ช่วงนี้หมดเวลานะครับเราทั้งสี่คนเลย